ต่อกันที่อีกหนึ่งคนแล้วกันคุณผู้ชมค่ะเขาบอกเลยว่าชีวิตจริงเนี่ยมันยิ่งกว่าละครนางโชว์ซะอีกนะสำหรับพี่เดย์ฟรีแมนคือตอนนี้เนี่ยเขามารับอีกหนึ่งบทบาทหน้าที่กับการเป็นทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ให้กับลูกชายบุญธรรมของเขาค่ะ
จำกันได้ใช่ไหมคะพี่เดย์จำได้
นี่แหละคุณพี่เดย์นางโชว์ระดับตำนานเมืองไทยเดย์ฟรีแมนหรือว่าพี่เดย์อารยาอิสรีนะคะคือเขาเขาต้องคอยทำหน้าที่ทั้งพ่อแล้วก็แม่บุญธรรมให้กับหลานชายตัวน้อยที่มีชื่อว่าน้องอ่ำซึ่งเป็นลูกของน้องสาวค่ะ
พร้อมกับให้เรียกตัวเองเนี่ยว่าแม่และถึงแม้ว่าเจ้าตัวนะคะจะไม่ใช่สาวจริงนะคะแต่ว่าก็ทำหน้าที่ความเป็นแม่ไม่แพ้ผู้หญิงแท้ๆเลยไม่มีขาดตกบกพร่องเลยนะคะเพราะว่าพี่เดย์เขายืนยันว่าดูแลลูกบุญธรรมคนนี้เนี่ยด้วยความรักความเอาใจใส่อย่างเต็มที่เต็มความสามารถแต่ยอมรับนะก็มีแอบกังวลเล็กน้อยเหมือนกันว่าคือกลัวลูกชาย
เองไงซึ่งไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะก็พร้อมที่จะเปิดใจรับในสิ่งที่เขาเลือกเป็นเมื่อโตขึ้นและจะให้คำแนะนำในการดำเนินชีวิตในอนาคตกับเขาอย่างดีที่สุดด้วยค่ะ เดว่าความจริงอะที่จะบอกเขามันเป็นภูมิต้านทานเป็นวัคซีนแล้วก็เราทำตัวที่ดีที่สุดให้เขาดูให้เขาเห็นเขาได้รับความ
จากเราเขาได้รู้ว่าเขาปลอดภัยในเวลาอยู่กับเราพยายามให้ความอบอุ่นแล้วก็ เลี้ยงดูเขาอย่างที่คิดว่าดีที่สุดนะคะเท่าที่เราทำได้ก็ ทิ้งทุกอย่างแม้กระทั่งงานกลางคืนถ้าลูกเราจะเป็นมันอยู่ที่ว่าเขาจะเป็นเองให้เขาเลือกเป็นเองแต่เราก็จะแนะนำให้ดีที่สุด
แต่ในใจหนึ่งเด็กก็กังวลว่า เรารู้ตัวว่าพอเราเป็นอย่างนี้แล้ว
ชีวิตในการดำเนินชีวิตในสังคมปัจจุบันถึงจะยอมรับแล้วก็จริง
แต่พื้นที่มันน้อยเราถึงต้องส่งไปโรงเรียนประจำ
เพื่อให้เขามีวิถีของเขาเองที่เขาจะเรียนรู้ว่าเขาจะดำเนินรูปแบบไหน
ไม่ใช่ว่าเลือกโรงเรียนที่ดีแบบแพงหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
เลือกโรงเรียนที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็มีทัศนคติที่ดีกับเราด้วย
คุณครูก็ยอมรับเรา ผู้ปกครองคนอื่นก็ยอมรับเรา
เวลาเพื่อนถามแม่เป็นกระเทยเหรอ ลูกเราก็บอกว่าใช่
มันก็ไม่มีคำถามอะไรกับเพื่อนอีกแล้วเพื่อนก็จะไม่รู้จะล้ออะไร
เขามีความสำนึกดีเขามีเป็นเด็กที่น่ารัก
ทุกคืนก่อนจะนอนเขาจะต้องสวดมนต์และกราบเท้าแม่ก่อนนอนทุกคืน
หอมแก้มแม่ก่อนนอนทุกคืนแล้วบอกแม่ฝันดีทุกคืน อืมน่ารักมากๆนะ คือคำว่าพ่อคำว่าแม่เนี่ยมันมันอยู่ในสายเลือดนะของคนเรานะคะก็เป็นกำลังใจให้กับ